ข่าวนี้นะ คุณ สุภาพสตรีแล้ว ก็คุณผู้ชมทั่วไป อืม อืมเออ ค่ะ โอ้
โหดผิดมนุษย์มนา ง้ออีกแล้วดอม ง้ออีกแล้วเหรอ
ง้อสยองด้วย หนุ่มช้ำรักปาดคอสาว แล้วตบ อืมโอ้โฮ
ตบทำไมอีกอะทำร้ายต่อตบให้ฟื้นแล้วมีดปัก
เอามีดปักตรงหัวใจเนี่ยบริเวณหัวใจเนี่ย ค่ะ
ผมพูดถึงคนนี้อยู่คุณผู้ชมดูพฤติกรรมเขานะ
พฤติการเขานะกล้องวงจรปิดตรงนี้คืออพาร์ทเมนต์ของนางสาวพลอย
อายุสิบแปดปีอยู่ที่สุพรรณบุรีครับ ในแจ็คน่ะโอ้โหตัวใหญ่นะ
รูปร่างสูงใหญ่อายุสามสิบสองปียืนคุยโทรศัพท์เดินวนเวียนวนเวียน
แบบเนี้ยสิบกว่านาทีพอสบโอกาสครับคุณผู้ชมครับ
คนอื่นเขาคือตัวเขาไม่มีคีย์การ์ดแต่พอคนอื่นขึ้น
ก็อาศัยเข้ามาด้วยเข้ามาด้วยขึ้นลิฟต์ไปชั้นสาม
ไปที่ห้องพักของพลอยอดีตแฟนสาวเนี่ยฮะในแจ๊คเดินไปที่ห้องริมสุด
คุณผู้ชมออกจากลิฟต์ไปแล้วฟึ๊บมองกล้องวงจรปิด
แล้วก็เดินไปที่ห้องริมสุดไปยืนอยู่หน้าห้อง
แล้วตรงนั้นคือห้องริมสุดคุณผู้ชม
มันจะเป็นบันไดหนีไฟ ไปแอบอยู่ไปหลบอยู่ ค่ะ
พลอยเล่าบอกว่า สิบสาม มิถุนายนคงจำไปทั้งชีวิต
สิบสามมิถุนายนที่ผ่านมานะเธอเนี่ยเลิกลากับนายแจ๊ค
แจ็คเนี่ยนะครับตั้งแต่วันที่สามสิบพฤษภาคมแล้วนะ
หลังจากคบกันได้หกเดือน รู้จักกันได้ยังไง
รู้จักไปฝึกงานธนาคารแล้วฝ่ายชายในแจ็คเนี่ย
ทำงานที่นั่น ก็เป็นแฟนกันใช่ไหมแต่ฝ่ายชายหึงหวง ค่ะ
ทะเลาะกันบ่อยเหลือเกินก็เลยขอเลิก เลิกกันปั๊บ อืม
แจ๊กก็ยังตามง้อขอคืนดีอยู่แต่ในการง้อขอคืนดีนั้น
ก็มีขู่จะฆ่าด้วยนะ แล้ว ก็จะฆ่าตัวตายด้วยนะแสดงว่า ช่วง
แสดงว่าช่วงสองอาทิตย์ที่หลังจากเลิกกันแล้วเนี่ย
คือเธอก็หวาดภาวะมาแล้วนะ ใช่ นี่แหละครับวันเกิดเหตุ
ที่ผมบอกเธอจำไม่ลืมหรอกชีวิตเนี้ยในแจ๊คเนี่ยทักข้อความมาลาตาย
ทำนองลาตายแล้วโอนเงินให้เธอสองหมื่นแปดค่าอะไรอะ
บอกว่าที่เราเคยอยู่ด้วยกันค่าใช้จ่ายอะไรไป
ก็ถือว่าเงินจำนวนนี้เนี่ยฉันให้เธอก็แล้วกัน แล้วเธอเอาไหม?
ไม่อยากรับสิ ไม่อยากรับรับเดี๋ยวเดี๋ยวมันผูก อ๋อเหรอ
มันผูกกันต่อไงดอมนะนี่แหละครับไม่อยากรับ
ก็เลยโทรไปหาพ่อแม่ของนายแจ๊คบอกพ่อแม่เดี๋ยวหนูโอนเงินคืนให้นะ
หนูเลิกกับแจ็คแล้ว สองหมื่นแปดเนี่ยนะ
ตกเย็นตกเย็นมาถึงกลับมาท่อนที่เบิร์ตบอกว่า
ยืนแอบอยู่นะฮะยืนแอบอยู่ข้างข้างไอ้บันไดหนีไฟอะ

โผล่ออกมาแล้วผลักเธอเข้าไปในห้อง

เธอพยายามร้องตั้งแต่ต้นแล้วแต่ไม่มีใครได้ยิน
พอเข้าไปในห้องโอ้โหคุณผู้ชมครับ

ผลักพลอยเข้ามาในห้องแล้วแจ็คโถมเข้าใส่

พี่เบิร์ตแจ็คตัวใหญ่คือพลอยบอกเลยนะ
หนูพยายามดันเขาแล้วพยายามผลักเขาแล้วไม่ส
เลย ก็พยายามขู่บังคับคืน

ใช้มีดกรีดแขนเธอก่อน

ปาดคอเลือดออกปาดคอเลือดออกเยอะ

แจ็คตบหน้าตื่นตื่นตื่น
ตบหน้าตบหน้าตบหน้าพอเธอฟื้นขึ้นมา

กรีดตัวเองนะกรีดตัวเองเหมือนจะฆ่าตัวตายอะ

ก็เธอบอกว่าแล้วเธอสู้เขาไม่ได้ที่เขาทำ
ทำขนาดนี้สู้เขาเพราะเธอบอกไม่ได้สู้เลย

จนมีคนมาช่วยครับจนมีคนได้ยิน

ตอนที่ยังไม่เบลอ

เขาก็ถามหนูว่าหนูมีคนอื่นใช่ไหม

ที่เขาพกมามันคือมีดส่วนตัวของเขา

ตบเหมือนแบบเรียกสติว่าหนูแบบยังมีชีวิตอยู่ไหม
คือมันมีคนมาช่วยหนูแล้วค่ะตอนนั้นน่ะ

มาเรียกว่าแบบออกมาเถอะอะไรอย่างนี้

โดยที่หนูไม่รู้ว่ามันแทงทะลุหัวใจหนู
หลังเกิดเหตุพลอยไปแจ้งความ
โอ้คุณผู้ชมพลอยไปแจ้งความที่สพเมืองสุพรรณบุรี

แล้วมันกลายเป็นว่าหลังจากนี้ไป

มันก็กลายเป็นฝันร้ายที่อยู่กับเธอตลอด

นี่แหละครับไปแจ้งความไว้คดีไม่คืบอีกทุกข์หนักเลย

ความกันเถอะยอมความกันเถอะนะครับ
กลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรมก็เลยมาขอให้กันจอมพลังนะครับ

แต่ว่า แต่ว่าเรื่องนี้ มันก็ไม่เข้าข้อ ข้อข้อไกล่เกลี่ย นะครับเออ คุณ กันจอม พลังนี่ ไปไหนคดีมันคืบหมดเลยนะ
พันธุ์ตำรวจเอกเฉลิมวุฒิวงเวียงจันทร์
รองผู้บังคับการ ตำรวจจังหวัดสุพรรณบุรี
รับปากบอกเดี๋ยวจะเร่งสอบสวนคดีให้
ฟังเหตุผลแล้วก็แบบสายหัวพี่เบิร์ต
เอาหน้าคนเราบางทีอาจจะเพิ่งมา

ตำรวจที่สอบชุดแรกเป็นตำรวจใหม่นะครับ
ประสบการณ์อาจจะน้อย อะไรทำคดีช้าไปหน่อย นะครับแล้วเพิ่งจะได้ผลตรวจร่างกายจากหมอด้วย อ๋อเหรอ ค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกลัวตรงนี้ มี
มีประโยคเด็ด ตำรวจจะ มีมีมีประโยคตรงนี้แหละ
ให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
กังวลตรงนี้เวลามีคำนี้นางสาวจอยนะครับพี่สาวของแจ็ค
ต้องฟังเขาว่าฟังฟังฝั่งในแจ๊คบ้างนะครับเล่าบอกว่าน้องชายก็ได้รับบาดเจ็บนะ
แล้วหลังเกิดเหตุก็ไปพบตำรวจตลอดไม่เคยหนี
ส่วนพลอยที่บอกว่ามีการข่มขู่ให้ยอมความไม่จริงนะไม่จริงนะ
เอาลองลองฟังคุณจอยชี้แจงหน่อยฮะ
ปมปัญหาเบื้องต้นที่หนูเอ่อหนูทราบแต่หนูไม่ขอพูดทำไมใช่ไหมคะ
การพูดตรงนี้มันเป็นการพาดพิงดูไม่ดีไม่เหมาะสม
หนูต้องตอบเลยว่าหนูต้อง safe safe zone ความรู้สึกน้องชายหนู
ไม่ใช่ว่าน้องชายหนู ไม่มีความรู้สึกเขาเรียกว่าอะไร
ไม่มีความรู้สึกหวาดกลัวไม่มีความรู้สึกที่ว่าแบบ หวาดระแวงมันก็มี
มันก็มีด้วยกันทั้งหมดทั้งมวลเราก็ต้อง safe zone ความรู้สึกของกันและกันนะคะ
ในความที่เราเป็นพี่ ไม่ใช่เราไปถาโถมแบบเฮ้ยคืออะไรอะไรไปทับถม
หรืออะไรกันอย่างนี้มันไม่ถูกต้องไม่ควรค่ะ
นี่คือจอยจอยคือใครบอกอีกทีเป็นพี่สาวของแจ็ค คนก่อ
ส่วนในแจ๊คอะในแจ๊คไปมอบตัวที่สพเมืองสุพรรณบุรีแล้วนะคุณผู้ชมนะนะครับ
ตั้งแต่ก่อนผู้เสียหายจะไปถึงนี่ครับนี่ฮะ ถูกแจ้งก็หาพยายามฆ่า
และบุกลุกนะครับเคหาสถานโดยใช้กำลังประทุษร้ายแต่ให้การภาคเศษ
ภาคเศษแปลว่าอะไรอะมีส่วนที่ยอมรับและมีส่วนที่ปฏิเสธ
จึงนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
เอารอดูความคืบหน้าคดีนี้
ก็ต้องให้ความเป็นธรรมอยากให้เขาพูดอะไรนะ

แล้วก็รอดูการทำงานของชุดสืบชุดใหม่ด้วย